ดูไหมความคืบหน้าเรื่องสวยสติ๊กเกอร์นะ ครับ อา
หลายคนตามอยู่แล้วอยากรู้ว่าความคืบหน้าเป็นยังไง
จะเป็นมวยล้มต้มคนดูหรือเปล่า
มีนะมีความคืบหน้าตั้งแต่ช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับ
ที่กรประคับการตำรวจทางหลวง
ตำรวจทางหลวงกว่าสี่สิบนายทยอยเดินทางมา
คือสี่สิบคนนี้ถูกคำสั่งย้าย
นะครับก็มารายงานตัวกับคณะกรรมการ

ว่าตำรวจจำนวนดังกล่าวนี้อาจนะอาจ
อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับสวยสติ๊กเกอร์รถบรรทุก
ขออภัยครับผู้บังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ
ในฐานะรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวงระบุว่า
การเรียกตำรวจตามรายชื่อทั้งสี่สิบนายเป็นการให้ทั้งหมดมารายงานตัวกับรองผู้บังคับการ
เบื้องต้นจะให้ลงลายมือชื่อแล้วให้ทำอะไรอีกท่านนะฮะชาวบ้านเขารอรอดูอยู่
ท่านจะทำยังไง จะให้อบรม ให้ความรู้ อาที่เรื่องอะไรครับท่านฮะอ่าโอเค
อบรมให้ความรู้เรื่องอะไรครับเรื่องการทำงาน อบรมการปฏิบัติตัว
อบรมเรื่องคุณธรรม ค่ะ โอ้โฮ น่าจะน่าจะมีประโยชน์ละ เออ ครับ เออ อ่า อ่าครับครับ
แล้วก็จะแจกจ่ายหน้าที่ใหม่ให้กับทุกคนปฏิบัติแทนหน้าที่เดิมด้วย
ส่วนเรื่องการสอบการสอบวินัยนั้นนะครับ
ได้ตั้งคณะกรรมการเพื่อตรวจสอบเป็นรายบุคคล
หากตำรวจนายใดเข้าข่ายเข้าข่ายก็จะนำสู่ขั้นตอนถัดไปนะครับ
โอ้ตอนอบรมอะอ๋อผ่านไปแล้วนี่เออพลตำรวจตรีจรูญเกียรติฮะ
ระบุว่าในจำนวนนี้ตำรวจสี่สิบนายนี้นะมีความชัดเจน
ท่านมาพูดตอนหลังบอกว่าเกี่ยวข้องกับสวยสติ๊กเกอร์แน่
แน่ยี่สิบเก้านายครับยี่สิบเก้านาย
ขณะเดียวกันนะครับพลตำรวจเอกวิษณุปราสาททองโอสถเจรตำรวจ
ลงพื้นที่นครปฐมคือคุณผู้ชมจำได้ไหม
หรือว่าผ่านหูไหมที่มีการกล่าวหาว่ารองผู้ประคับการ

ท่านก็เรียกนะครับรองผู้บังคับการ เดี๋ยวก่อนพี่เบิร์ต

นี่แหละครับคือท่านบอกว่า
อะเดี๋ยวจะเรียกรองผู้ประคับการ

มากับผู้บังคับบัญชาต้นสังกัด

จากนั้นก็นำคณะออกสุ่ม

ท่านไปขนาดนี้นะครับเขาคงรู้ทั้งทั้งทั้งภูทรแหละ ต้องตั้งแถวรอรับแล้ว
สถานีตำรวจภูธรในสังกัดนะครับตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมและกองกำกับการสองตำรวจทางหลวงนครปฐมโดยไม่แจ้งล่วงหน้า ผลการสุ่มตรวจที่กองกำกับการสองตำรวจทางหลวง
เจอครับไม่เจอทั้งภูมิกับและรองภูมิกับสารวัตรหรือเจ้าหน้าที่นายอื่นพบเพียงตำรวจชั้นประทวน
ปฏิบัติหน้าที่อยู่สามนาย

ระดับหัวหัวเขาคงไม่มาอยู่ตรงด่านตรวจหรอกมั้ง

และดูความพร้อมของตำรวจทางหลวง

แสดงถึงการขาดความรับผิดชอบของหัวหน้าหน่วย
นะครับพลตำรวจเอกวิศนุจึงสั่งการให้
ภูมิกับการสองตำรวจทางหลวงนครปฐมนะครับ
รายงานชี้แจงเหตุผล
และพิจารณาโทษตามความเหมาะสมต่อไป
เออตำรวจสี่สิบนายเขาจะอบรมกันนะ

แสดงว่าตอนเข้าเป็นตำรวจไม่ได้อบรมกันเหรอ?
เรื่องการทำงานเรื่องคุณธรรมด้วย
เพิ่มเติมเป็นหลักสูตรเพิ่มเติมละมั้ง
ตอนอบรมไม่ต้องเลี้ยงกาแฟหรอกนะ